พาคุณผู้ชมไปดูกรณีคุณแม่เขาเพิ่งคลอดลูก
แต่ต้องบอกนะว่าลูกคนนี้เป็นท้องที่สามแล้ว
อายุสามสิบเจ็ดปีแต่แม่แข็งแรงมาก
ขนาดวันที่จะคลอดยังเดินลงบันไดบ้านด้วยตัวเอง
เพื่อไปขึ้นรถพาไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากคลอดออกมาแล้ว
แม่ท่านนี้ตกเลือดเสียชีวิตนะคะ
ญาติเนี่ยคาใจสาเหตุการเสียชีวิตเอาทำไมล่ะ
ก็ในเมื่อแม่คนนี้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่าง
ทำไมถึงมาตกเลือดเสียชีวิตแบบนี้
นี่เป็นบรรยากาศที่ครอบครัวของผู้ตายเนี่ยนะคะ
นำร่างของนางสาวประทินคลังชนะอายุสามสิบเจ็ดปี
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
หลังจากที่นางสาวประทินคลอดลูกสาว
ตกเลือดเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
จังหวัดอ่างทองตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยหลานสาวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่านางสาวประทินเนี่ยนะ
เป็นหัวหน้าพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งที่อายุทยา
เคยท้องมาก่อนหน้านี้แล้วมีลูกมาแล้วสองคน
แล้วเนี่ยลูกสาวคนนี้เป็นท้องที่๓

แต่พอหลังจากคลอดลูกได้ไม่นานก็มีอาการตกเลือดแล้วก็เสียชีวิต
ญาติพี่น้องติดใจสาเหตุนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาตัวของนางสาวประทินก็ร่างกายแข็งแรง

ยังเดินลงจากบันไดบ้านไปขึ้นรถกู้ชีพของเทศบาล
ที่จะมารับไปโรงพยาบาลเนี่ยยังเดินด้วยตัวเองเลยนะคะ
แต่ทำไมต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้
ญาติญาติก็เลยบอกว่าอยากให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจง
จะได้ไขข้อข้องใจต่างด้วยนะคะ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง

บอกว่าหลังจากที่คลอดลูกแล้ว
อาการของแม่และเด็กปกติดี
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวนางสาวประทินผู้ป่วยเนี่ย

คือจู่ความดันโลหิตต่ำลงค่ะ
จนทำให้ช็อกหัวใจหยุดเต้น
ทีนี้ทางทีมแพทย์ก็ช่วยเหลือปั๊มหัวใจ

ทีมแพทย์เขาก็มีการวางแผนกันค่ะ
จะส่งตัวนางสาวประทินผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทองต่อ
แต่ว่าระหว่างที่จะส่งตัวผู้ป่วยเนี่ย
ผู้ป่วยเกิดหัวใจหยุดเต้นเป็นรอบที่สอง

ใช้เวลาปั๊มอยู่สองชั่วโมงกว่าค่ะคุณผู้ชม

ออกไปแจ้งญาติว่านางสาวประทินเสียชีวิตแล้วนะคะ
สาเหตุเบื้องต้นก็ทราบว่าเป็นอาการตกเลือดหลังคลอด
ซึ่งการตกเลือดหลังคลอดจะพบได้
ในแม่เพิ่งคลอดเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชม
อย่างไรก็ตามค่ะทางญาติก็ยังคาใจอยู่
แต่ว่าทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง
พร้อมที่จะนำศพของผู้ตายไปชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริง
เพื่อให้ทางครอบครัวได้ทราบด้วยนะคะ